อีกหนึ่งคดีที่สังคมกำลังสนใจครับ
คือเรื่องของดาราสาวอย่างแพทย์นับประพา
นะครับตำรวจเตรียมเรียกหลานสาวของแพทย์นับประพานะครับกับคู่กรณี
มาดำเนินคดีนะครับฐานทำร้ายร่างกายกัน
หลังจากมีการยกพวกกว่าสามสิบคน

ที่บริเวณสวนสุขภาพใต้ทางด่วนซอยเจริญราชซอย
ห้า นะครับหลังจากไปสอบถามสืบสวนจากพยานก็พบว่ามีการนัดมาเพื่อทะเลาะวิวาทกันจริง
ความคืบหน้าคดีของดาราสาวแพทย์นับประพาตันตระกูล
ที่ตกเป็นข่าวเกี่ยวข้องกันในคลิปกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาดกัน
ที่บริเวณสวนสุขภาพใต้ทางด่วนภายในซอยเจริญราชซอย๕
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกธรรมนูลบุญเรืองนะครับ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานวัดพระยากรัยบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นฝ่ายญาติของดาราสาว
ได้เข้าแจ้งลงบันทึกประจำวัน
กับพนักงานสอบสวนตำรวจนครบานวัดพระยากรัย
ไว้เป็นหลักฐานรวมไปถึงเข้ามาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตำรวจเหลือเพียงการสอบปากคำนางสาวเบนเจวันนพพันธ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งเป็นคู่กรณีซึ่งสวมเสื้อสีฟ้าที่ปรากฏในคลิป
ที่ขณะนี้ก็ยังไม่ได้เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
มีเพียงมันดาที่อยู่ในเหตุการณ์เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนไว้แล้ว
โดยอ้างว่าไม่สะดวกในการเข้ามาให้ปากคำ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการเรียกพยานของทั้งสองฝ่ายมาให้ปากคำ
โดยขณะนี้ได้สอบปากคำแม่ของหลานสาวแพทย์
ซึ่งเป็นพยานที่เห็นเหตุการณ์ไปแล้วหนึ่งราย
ส่วนเรื่องของสำนวนคดีเจ้าหน้าที่ตำรวจก็อยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมหลักฐาน
และรอผลการตรวจสอบร่างกายของแพทย์มาประกอบการพิจารณาต่อไปนะครับ
โดยเบื้องต้นได้ตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายกันกับคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่พัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ